กรุงทอนหมู่เรียน

งธนบุรี นามนี้ดังไปทั่
วทินสมเด็จ
พระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เบิกกล้องเกรียงไกร วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา
พระสงฆ์นิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร
นบุรี ยังมีลูกหนีคนหนึ่ง

ใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาวอน
แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากใบจำจร
ตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวนมา
น้องไปอยู่ไหนรู้ไหมใจพี่จะขาด
นั่งรถอุบลโคราช ประกาศหวังพบน้องนาง
ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา
ถามข่าวพี่ปานาอา บอกไม่มาแล้วตั้งนาน
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้านห้องนอนคือสุสาน

อนตา
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน ห้องนอนคือสุสาน

ตาย
หวังเพิ่งองค์พ่อตากสิ้นให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยพร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
ทนบุรีตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น